มาดูเรื่องยาย หลานที่สุพรรณบุรีหน่อยอยู่กันสองคนครับ
แล้วก็ตอนกลางคืนคุณยายก็จะเข้าห้องน้ำ
ตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งลุกมาเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่ามีคนร้ายเนี่ยจะมาขโมยของจะมาชิงทรัพย์ในบ้าน
พอเจอหน้าคุณยายค่ะเอามีดเนี่ยแทงคุณยายอย่างจังเลยนะคะ
คุณยายเนี่ยเลือดท่วมตัวเลย
พอพาไปรักษาที่โรงพยาบาลหมอเย็บเป็นร้อยเข็มเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันหน่อย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
ไปพร้อมกับตำรวจภูทรดอนเจดีแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
กรณีนี้ค่ะเกิดขึ้นใน ร้านขายของชำ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่พื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ค่ะคุณยายเนี่ยคือคุณยายสมหมายล้อมวงนะคะ
ก็โดนแทงที่หน้าที่หน้าผากลำตัวแขนขวากระพุงแก้มขวา
มีแผลเป็นสิบสิบเลยนะตามลำตัว
หมอบอกว่าต้องเย็บร้อยแปดเข็ม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
คือในเหตุการณ์ทั้งคุณยายและหลานถือว่ามีสติมากนะครับ
คุณยายตื่นออกมาแล้วจ๊ะเอกับเจ้าโจรพอดี
โจรก็ตะโกนบอกว่าเดี๋ยวเอาให้ตายเลย
แล้วก็ใช้มีดจ้วงแทงแทงไปหลายที่เลยนะครับ
แต่คุณยายยังมีสติแล้วก็รู้ว่าหลานอยู่ในห้อง
ใช่คือตะโกนบอกหลานเลยว่าอย่าออกมาแล้วรีบโทรบอกญาติ
ล็อกห้องไว้ล็อกห้องไว้โทรศัพท์บอกญาติแจ้งตำรวจหน่อย
หลานก็อยู่ในห้องตอนแรกหลานตกใจ
แต่หลานก็ยังมีสติตะโกนบอกคุณยายผ่านประตูห้องออกมาบอกว่า
แจ้งความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมีคนมาเดี๋ยวมีคนมา
แค่นั้นแหละ แล้วก็หนีไป เจ้าโจรมันก็เลยกลัว
ใช่นะฮะเจ้าโจรปีนเข้ามาทางหลังคา
เปิดกระเบื้องออกปีนเข้ามาทางหลังคาเข้ามาในห้องน้ำ
เข้ามารื้อค้นทรัพย์สินทั้งในห้องนอนแล้วก็ลื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้าน
ใช่ค่ะซึ่งในคืนเกิดเหตุก็มีญาติเข้ามาช่วย
พาคุณยายสมหมายส่งโรงพยาบาลญาติก็คือนางวาสนาศรีบานเย็นนั่นเอง
เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากน้องไข่หวาน
น้องไขหวานคือหลานสาววัยสิบสองปีของคุณยายสมหมายนี่แหละค่ะ
น้องไขหวานเนี่ยนะตกใจร้องไห้พูดไม่ได้ใจความเลย
ดังนั้นเนี่ยทางด้านคุณวาสนาก็เลยรีบบอกสามีเธอเธอขับรถไปดูบ้านยายสมหมายหน่อย
เพราะว่ามันอยู่ห่างกันประมาณสองกิโลค่ะ
พอมาถึงเนี่ยก็เจอยายสมหมายแบบเลือดท่วมตัวเลยคุณผู้ชม

ใช่แต่ว่าตอนนั้นคุณยายก็อ่อนแรงเต็มทีแล้วเนี่ยนะคะ
เมื่อนางวาสนามาถึงเนี่ยนะคะก็เลยรีบเอาผ้านวมเนี่ยนะ
เช็ดเลือดที่หน้าแล้วก็ห่อตัวคุณยาย
พายายหมายส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางเนี่ยนะคะคุณวาสนาพยายามเรียก
ยายหมายยายหมายอย่าเป็นอะไรนะเข้มแข็งนะตื่นนะ
คือต้องการต้องการเรียกสติคุณยายด้วยแล้วก็ปลอบใจหลานสาวคือน้องไขหวาน
เพราะน้องไขหวานร้องไห้ตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวไปฟังวินาทีที่คุณวาสนาเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะคะ
แป๊วโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน
แต่ร่านคือจะตกใจเสี่ยงจะวีดวีดเราก็ฟังไม่รู้เรื่อง
เราก็ตอนแรกก็คิดว่างูเข้าบ้านหรือไงก็เรียกแฟนมาเลย
ไปดูแล้วเป็นอะไรไม่รู้ใครว่านมันโทรมา
ก็คว้ากุญแจรถกันออกมาก็มาถึงก็จอดปุ๊บตรงนี้ก็เปิดไป
ก็หนาเขานั่งอยู่เลือดท่วมตัวหมดเลย แดงเทือกหมดเลย
เราก็เรียกร่านร่านอยู่ในห้องก็เปิดประตูออกมาร่านก็วิ่งออกมา
นู้ไปเอาผ้ามาเอาผ้านวมมาห่อตัวให้แล้วก็เช็ดนะ
คือเลือดนี่มันเต็มหน้าหมดเลย ก็ฉีดให้แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นรถ
ก็พยายามพูดแต่ฟังไม่รู้เรื่องคือเลือดเข้ามันอยู่ในปาก
ปากในปากมันแตกด้วยแล้วก็หน้าเลือดน่าจะเลือดเต็มปาก
เขาก็จะพูดเราก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็จะคลอก
เหมือนเขาก็พยายามเล่าให้เราฟังอะ เราก็ฟังไม่รู้
บอกเขาไม่ต้องพูดนะอึดอึดอดทนไว้
เดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลก็ดีแล้ว เราก็ไม่รู้เขาหนักแค่ไหน นี่แหละครับ
คุณยายอดทนมากนะครับแม้ถูกแทงไปตั้งหลายแผลแล้ว
แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงหลานตะโกนบอกหลานแล้วก็ยังมีสติ
ยังสามารถเล่าให้คุณวาสนาที่ไปช่วยฟังได้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะส่วนผู้หญิงคนนี้คือแม่ของน้องไข่หวาน
แล้วก็เป็นลูกของคุณยายสมหมายเนี่ยนะคะโดยเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าน้องไขหวานเนี่ยเล่าให้กับคุณชุติมาที่เป็นแม่เนี่ยนะ
บอกว่าตอนนั้นประมาณตีหนึ่งนอนอยู่ในห้องกับยาย
ยายก็ปวดท้องแล้วยายบอกอยากจะเข้าห้องน้ำ
ทีนี้ก็เลยลุกมาแล้วก็น้องไขหวานเนี่ย
ก็เปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือค่ะเปิดไฟจากไฟฉาย
เพื่อส่องทางให้คุณยายแล้วคนร้ายเนี่ย
คือเขาสวมหมวกไหมพรมรูปร่างผอมหน่อย
ปีนขึ้นโอ่งหลังร้านขายของชำเนี่ยนะ
แล้วไปงัดกระเบื้องหลังคาห้องน้ำเข้ามาในร้าน
แล้วก็มารื้อค้นทรัพย์สินต่างที่อยู่ในบ้านนะคะ
จังหวะตรงนั้นเนี่ยคุณยายสมหมายเนี่ย
ออกมาจากห้องนอนพอดีไงก็เลยมาจ๊ะกับคนร้ายพอดี
โดยคุณยายสมหมายโดนคนร้ายใช้ของมีคม
อันนี้ตำรวจสันนิษฐานนะว่าเป็นอาวุธที่มีลักษณะคล้ายกับตะ
ขอ เพราะว่าดูจากบาดแผลเนี่ยคือมันไม่เหมือนมีด
มันเหมือนกับเป็นอะไรเป็นตะขอเกี่ยวเนี่ยนะคะ
คือโดนคนร้ายเอาอาวุธแบบนี้ทำร้ายหลายครั้ง
แล้วนาทีนั้นเองคุณยายสมหมายก็พยายามต่อสู้
คนร้ายก็บีบคอคุณยายจนคุณยายหายใจไม่ออก
ยายก็เลยตัดสินใจกัดนิ้วมือคนร้ายอย่างแรง
แล้วก็ตะโกนบอกหลานนะคะล็อกห้องอย่าออกมา
โทรศัพท์แจ้งตำรวจบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
แต่ในขณะนั้นคนร้ายก็พูดกับคุณยายเหมือนกันนะ
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้ตายเลย
ทีนี้พอหลานสาวได้ยินแบบนั้นนะคะก็ตั้งสติ
แล้วก็รีบทำตามที่คุณยายบอกคือโทรบอกญาติก่อน
แล้วก็ตะโกนกลับมาบอกว่าเนี่ยตำรวจกำลังจะมา
ทีนี้พอคนร้ายได้ยินก็ตกใจแล้วก็หนีไปนะคะ
เอาฟังเสียงแม่ของน้องไขหวานหน่อยค่ะ
พอดีปวดท้องก็เลยเข้าห้องน้ำลุกมาเข้าห้องน้ำ
บอกหลานให้หยิบโทรศัพท์ให้หน่อยเพราะว่าฉายไฟออกมา
เพราะไม่ได้เปิดไฟมันจะมืด ไม่ได้เปิดไฟเพราะดวงไฟมันอยู่ข้างหน้าเลย
ทีนี้เขาเดินออกไปแล้วก็เจอคนร้ายนี่นะคะ
ตะโกนออกมาว่าให้ไข่หวานอยู่แต่ในห้องให้ล็อกห้อง
แล้วก็ให้โทรแจ้งให้แจ้งเพื่อนบ้านแล้วก็ตำรวจให้มาช่วย
ก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่าอาวุธเราก็ไม่รู้เนอะว่ามันมีอะไรมาบ้าง
แต่ที่เขาสู้เขาสู้เพื่อหลานมากกว่าเพราะเขาเป็นห่วงหลาน

คือว่าไม่ให้หลานออกมาเลยคือตัวเองตายตัวเองก็ยอมคือตรงนั้น
แต่คือให้หลานแบบรอด
ส่วนความคืบหน้าคดีเนี่ยนะคะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกยิ่งยศเขินอำนวย
ผู้กำกับการสพดอนเจดีเนี่ยบอกว่าตอนนี้ได้แบ่งทีมสืบสวนนะคะ
ออกไปติดตามคนร้ายแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลัก
ว่าคนร้ายเนี่ยไปที่ไหนตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะคะ
เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวตลอดเลยว่าคุณยายกับเหยื่อเนี่ยอยู่
คุณยายกับน้องไขหวานอยู่กันสองคนยายหลาน
แล้วตำรวจบอกว่าน่าจะจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้ในเร็วนี้ด้วยนะคะครับ